ใช่ค่ะเริ่มต้นจากเรื่องของขโมยขโจนกันก่อนเลยนะคะ
ชาวบ้านในจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะเขาบอกว่าขอเถอะตำรวจจับคนร้ายให้หน่อย
เขาโดนบุกบ้านสี่ครั้งในรอบสองปีค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดขนาดนี้แล้ว
ขอร้องให้ตำรวจจับสักทีเถอะนะคะ

เนี่ยเห็นชัดเลยค่ะปีนเข้าบ้านเขาแบบนี้เลยนะคะ
คนร้ายเป็นผู้ชายปีนเข้ามาในบ้านของนายภูสิตพลขาง
ซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านโนนสวรรค์ตำบลหัวนาในจังหวัดน้องบัวลำพูค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบโมงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
อุดมพ่อของเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุลูกเนี่ยโทรศัพท์มาบอกว่ามีคนปีนรั้วเข้าบ้าน
แต่กว่าพ่อจะไปถึงบ้านเนี่ยมันก็ไม่ทันแล้วอะค่ะ
เห็นแค่ร่องรอยการงัดไม้ออกไปสามแผ่น
แต่ว่าคนร้ายไม่สามารถเข้าไปขโมยอะไรได้นะคะ

ก็รู้มาว่าในวันนั้นเนี่ยมีบ้านถูกงัดสามหลังด้วยกันค่ะ
แล้วพอเปิดกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เห็นหน้าคนร้ายชัดสักขนาดนี้ค่ะ

แต่เขายืนยันนะว่าคนนี้ไม่ใช่คนในพื้นที่

บอกเลยบอกว่าบ้านเขาถูกขโมยปีนมาครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก

ครั้งแรกทรัพย์สินศูนย์หายไป สามหมื่นถึงหกหมื่น บาทเลยด้วยซ้ำ
เพราะงั้นอยากให้ตำรวจเนี่ยตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้หน่อย

เตือนชาวบ้านแถวนี้เลยนะว่าอย่านำทรัพย์สินมีค่าเก็บไว้ที่บ้านเลย
โดยเฉพาะบ้านเรือนที่อยู่ห่างไกลชุมชน
และบ้านที่เจ้าของบ้านไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาจะออกไปเกี่ยวข้าวแล้วก็สีข้าวกัน

เป็นการเปิดช่องให้คนร้ายเข้าไปงัดไปแงะได้